ก็ต้องบอกว่าชั่วโมงนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักคุณมงคลกิจ

เป็นสอสอที่ได้คะแนนมาอย่างที่แบบไม่คาดคิดมาก่อน

แล้วก็ดันไปไลฟ์สดไปเล่าถึงวิรกรรมสมัยเรียนมหาวิทยาลัยโอ้ไปยกพวกตีกันอย่างนั้นอย่างนี้

ทีนี้นักศึกษาไม่พอใจกันเยอะมากถึงขั้นออกแถลงการกันเลย
บอกว่าคุณพูดแบบนี้แล้วใครจะอยากรับพวกผมไปทำงาน
เออเนี่ยผมกำลังจะเรียนจบเนี่ยใครจะรับผมเข้าทำงานเดี๋ยวหาว่าตีกันทุกวันอะไรแบบนี้นะ
ล่าสุดต้องนู่นนะฮะไปขอขมาผู้บริหารของสถาบันรุ่นน้องก็ไปยืนโหไล่
ศิษย์เก่าเองก็ไม่พอใจก็ไปยืนโหไล่เช่นเดียวกันไปติดตามบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยครับ
แต่เป็นบรรยากาศโหไล่ที่ก็เหมือนนักเรียนตีกันเหมือนกันนะเอาจริง
ก็เขาไม่พอใจไงนี่ก็เป็นหัวหน้าพักไทยศรีวิรัย
ก็คงต้องโหผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าอนาคตทางการเมืองของเขานี่ยังไงนะ
ภักดิ์ไทยศรีวิลัยเข้าไปขอขมา
อาจารย์ผู้บริหารสิทธิ์เก่าแล้วก็สิทธิ์ใหม่
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเก้าพระนครเหนือ
อย่างที่ทราบดีว่าคนที่เรียนที่นี่ส่วนใหญ่ก็เป็นคณะที่แบบวิศวะอะไรประมาณนี้นะ
ก็ไปขอเข้ามาหลังจากที่เขาไปไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัว
อ้างถึงความเป็นนักเลงสมัยวัยรุ่นนะพูดจาพาดพิงทำให้สถาบันเสียชื่อเสียง
ก็มีสิทธิ์เก่าสิทธิ์ใหม่ก็ไปสังเกตการณ์เยอะมากมาย
ไปรอดูการที่นายมงคลกิจมาที่นี่เยอะเลยนะครับ
นายมงคลกิจเขาบอกแบบนี้บอกว่าคลิปวิดีโอที่มีการพูดพาดพิงจนทำให้สถาบันเสียชื่อเสียงเนี่ย
ซึ่งเป็นช่วงหาเสียงก่อนเลือกตั้งและเรื่องนี้จบไปแล้ว
แต่คลิปนี้ได้หายไปนานแล้วแต่ว่าแต่ว่ามีสื่อมวลชนฝ่ายตรงข้ามรัฐบาล
เขาว่าอย่างนั้นนะเป็นสื่อฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลนะตั้งใจนำคลิปนี้มาตัดต่อให้เนื้อหามันสั้นลง

ซึ่งตัวเองเนี่ยได้ดำเนินคดีไปแล้ว

เราให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปฟังอีกครั้งหนึ่ง

เพื่อนพี่ตอนนี้หนีอยู่เกาะกงนะฮะ

ที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือปิดข่าวตอนนั้นนะ
ปกติเวลาใครมีเรื่องกันที่พระจอมเกล้าพระนครเหนือ

เพราะพี่จะรู้ทุกซุ้มว่าเป็นซุ้มของใคร
ตอนนั้นพี่เป็นประธานชมรมเพาะกายนะ

พี่ไม่ใช่คนติ๋มนะ ไม่ใช่คนติ๋มไปถาม ไปถามอ่า
เพื่อนพี่ได้ที่จบวิศวะรุ่นเดียวกัน
จบเตรียมวิศวะรุ่นเดียวกัน
ไปถามว่าพี่โหดขนาดไหนนะครับ

ขอขอเอาประโยคที่กำลังดังมาพูดได้ไหม

พี่โหดนะน้องไหวเหรอ

นักการเมืองยังไม่กล้ามายุ่ง

คุณไปฆ่ารุ่นพี่ตายเหรอหรืออะไรมันเสียชื่อเสียงไง

จตุรภานิษฐ์รองอธิการบดี

การที่มาขอเข้ามาก็เป็นเรื่องที่ดีทางสถาบันให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้น
แต่ต้องระวังไม่ให้เกิดขึ้นอีกระหว่างที่นายมงคลกิจให้สัมภาษณ
กับสื่อมวลชนมีสิทธิ์เก่าและสิทธิ์ปัจจุบันไปสังเกตการ
การตอบคำถามของนายมงคลกิจแล้วก็มีการตะโกนถามกลับว่า
จะรับผิดชอบยังไงเนี่ยกับชื่อเสียงที่มันเสียไปแล้วเนี่ย

รุ่นน้องศิษย์ปัจจุบันศิษย์ที่ยังเรียนอยู่บ้างไหมคะ แล้วชื่อเสียงมหาลัยที่เสียไปรุ่นน้องรุ่นพวกผมที่
จะจบไปทำงานเนี่ย จะกระทบอะไรไหมครับ ผมขอถาม คุณพูดว่าคุณ ทะเลาะกับห้องอื่นทั้งที่
ความเป็นจริงแล้วพวกเราไม่เคยทะเลาะกันเลย อย่างนี้ถ้าของคุณโกหกจริงไหมครับ คุณคือสสคุณคือสภาผู้แทนราษฎร ถ้าคุณโกหกประชาชนตั้งแต่
นี่คือการเผชิญหน้ากันของรุ่นน้องที่ถามคำถามไป
นี่คือสอสอที่เราไม่ได้เลือก
เอออะร้อนแรงทีเดียวติดตามกัน
แต่ว่าเขาก็ขอโทษขออภัยแล้วก็ว่ากันไปตามนั้นนะฮะ
ทีนี้มาดูความคืบหน้าการจัดตั้งรัฐบาลหน่อยนะคะ

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยนะคะว่า
ตอนนี้ขอให้เป็นเรื่องของภาคการเมืองก็แล้วกัน
ที่จะพูดคุยแล้วก็เอานโยบายของแต่ละพักมาหารือกัน
และการเป็นรัฐบาลพักร่วมหลายพัก
ถ้ามองในแง่ดีก็คือการได้เอานโยบายต่างที่หาเสียงไว้เนี่ย
มาจัดทำเป็นนโยบายของรัฐบาลไง
จะได้ขับเคลื่อนประเทศด้านต่างได้จริงค่ะ
หารือกันเองมั้งนะอย่าผมเข้าไปเกี่ยว
ข้องเลยนะ เพราะฉะนั้นผมยังไม่ไปก้าวล่วงเขาตรงนี้หรอก เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของของคนที่คาดว่าจะเป็นรัฐบาลเขาก็คุยกันมา ผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่การพูดคุยกันให้เข้าใจให้รู้เรื่องว่าบ้านเมืองมันต้องการอะไรในขณะนี้นะ ถ้าเรา
ทำล่าช้าเกินไปมันก็มีผลกระทบกับเศรษฐกิจใช่ไหมล่ะความเชื่อมั่นต่างประเทศ นะการค้าการลงทุนมันหยุดชะงักแล้วทำไงสงครามการค้ามันก็เกิดในขณะนี้เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับให้กับต่างชาติ
ด้านนายกรอบศักดิ์ภูตระกูลโคศกภักดิ์พลังประชารัฐ

แล้วก็บอกว่านายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพัก
และนายสนทิรัฐสนทิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคเนี่ย
ยังอยู่ระหว่างการเจรจากับประชาธิปัตย์และภูมิใจไทย

ทุกพักเนี่ยเขาก็รอดูเรื่องข้อตกลงแหละ
ให้มันได้ข้อตกลงที่ดีแล้วก็ลงตัวที่สุด
ส่วนเพจเฟซบุ๊คของนายอนุทินชาญวีรกูล

ก็อย่างที่เห็นภาพตอนต้นไปมีการจับมือกับ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักประชาธิปัตย์
แล้วก็นายมนตรีปาน้อยนนท์สสประจวบคิริขันประชาธิปัตย

ทำงานกันอยู่นะครับไม่ได้มากินกันเฉย

ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยพักภูมิใจไทยเขามีมติไงคะ
ให้นายอนุทินในฐานะหัวหน้าพักเนี่ย
จัดการพูดคุยกับนักพักการเมืองต่าง
เรื่องการตั้งรัฐบาลเต็มที่เลย
ส่วนที่ประชุมร่วมสสและกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะ
ก็มีมติให้กรรมการบริหารพักเป็นผู้ประสานงานกับพักการเมืองอื่น
เพื่อถามความเห็นการเข้าร่วมรัฐบาล
ด้านในชวนหลีกภัยก็เป็นประธานสภาที่ปรึกษาพัก

ชี้แจงกรณีถูกพาดพิงจากนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
โดยบอกว่าส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากับนายพีรพันธ์นะคะ
สิ่งที่นายพีรพันธ์โพสต์เนี่ยถึงไม่เอ่ยชื่อว่าใคร

ตัวเองย้ำมาตลอดแล้วว่ามีคนภายนอกพยายามเข้ามาแทรกแซงพัก
ด้วยการใช้เงินซื้อคนในพัก

เพราะว่าแรกเนี่ยเหมือนแค่ความเห็นไม่ลงรอย
แต่หลังไม่รู้ว่าจะแตกเป็นสองฝ่ายในพักเดียวกันหรือเปล่า

ส่วนตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรที่มีการคาดการณ์กันว่าจะเป็นนายบัญญัติประทัดฐาน
พักพลังประชารัฐและเพื่อไทยเตรียมเทคะแนนสนับสนุน
ให้นายบัญญัติแลกกับเงื่อนไขตอบรับเข้าร่วมรัฐบาล
เมื่อวานเจ้าตัวออกมาปฏิเสธด้วยตัวเองเลย
บอกว่าขอทำหน้าที่สอสอในสภาดีกว่า
และภายในพักมีบุคคลที่มีความรู้ความสามารถ
พร้อมที่จะทำหน้าที่ประธานสภาได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องการเมืองที่มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะฮะ